ข่าวเช้าสดใสไทยรัฐทีวี และรายการรถปลดทุกข์ สัญจรตะลุยพื้นที่จังหวัดยโสธร
ยามเช้าพบปะพี่น้องพากินพาเที่ยว ชมแหล่งของดีวิถีชีวิตชาวเมืองยโสธร
พร้อมลงพื้นที่ปลดทุกข์แก้ปัญหาภัยแล้ง
ชาวยโสธรพบกันที่ตลาดสดเทศบาลยโสธรเวลาตีห้าถึงหกโมงเช้าในช่วงข่าวเช้าสดใส
และรายการรถปลดทุกข์ณแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
วิมานพญาแถน ตำนานแห่งเมืองยโสธร เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบ